เหมือนคู่นี้แหละหลายคนลุ้นกันอยู่เมื่อไหร่จะประกาศตัวชัดประกาศข่าวดีกันไปเลยนะคะ
หลังจากที่โชว์ความหวานอย่างที่บอกไปแล้วว่าสงกรานนี้หลายคนไม่ได้เตรียมมาเพื่อเจ็บ
แต่ก็ต้องมาขยี้น้ำตากันหลายรอบเหลือเกินนะสำหรับเวียกับเบลล่า
ไม่หยุดไม่หย่อนจริงเลยนะคะอย่างที่บอกไปว่าสงกรานที่ผ่านมาทั้งคู่เนี่ย
ลงรูปเข้าไปกราบผู้ใหญ่ของครอบครัวของเบลล่าไปหยกนะฮะ
เมียมโนของพี่เวียอย่างเราเนี่ยพากันซับน้ำตากันแทบจะไม่ทันเลยนะฮะ
บางคนก็คิดแทนว่าเขาไปฝากเนื้อฝากตัวกันแล้วหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดเบลล่าจัดความหวานโครมใหญ่เข้าไปอีกค่ะให้สาวได้ช้ำใจเล่นกันต่อ
ด้วยภาพคู่มุมกุ๊กกิ๊กน่ารักนะที่นานจะได้เห็นพี่เวียของเราแบ๊วกับเขาบ้าง
แล้วก็มีข้อความหยอกอวยพรกันด้วยบอกว่าให้พี่เวียรักษาสุขภาพด้วย
เราน่ะก็อายุเท่านี้แล้วนะพร้อมกับฝากคำโวยพรไปถึงคุณแม่ของพี่เวียอีกด้วย
ขอเรียกคำนี้เลยเพราะว่าเชื่อว่าในอนาคตคู่นี้ก็น่าจะแบบตกร่องปล่องชิ้นกันแหละ
ครอบครัวเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะคะ

เซอร์ไพรส์ให้กันเอาลูกโป่งลูกโป่งขนไปนะ แน่นมาก

บรรดาแฟนคลับก็ตามไปด้วย
ร่วมทำบุญกันน่ารักมากเลยนะคะ บุญไปเลยนะจ๊ะ